ส่วนเรื่องนี้เป็นความคืบหน้านะคะเหตุที่มีคนไปพบศพเปลือยปริศนาถูกทิ้งไว้
ริมถนนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ค่ะตำรวจเขาก็มีการแกะรอยนะคะ
ไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดในพื้นที่จนสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ที่บ้านพักในย่านทวีวัฒนาเจ้าตัวสารภาพค่ะ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยไปร่วมปาร์ตี้ยาไอซ์นะคะแล้วก็ร่วมสวิงกิ้งด้วย
แล้วก็เสียชีวิตเองติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นนาทีที่นายรุ่งโรจน์สวัสดิ์และนายสถาพงษ์ชวนสนิท
นำศพเปลือยของนายแซมออกจากกระโปรงท้ายรถโตโยต้าวีออส
วางไว้ริมถนนในหมู่บ้านบุษราเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด
ย่านหนองแขม โดยนำผ้าห่มคลุมศพเอาไว้
ก่อนขับรถออกไป โดยภาพวงจรปิดนี้เป็นจุดเริ่มต้น
ของการแกะรอยของตำรวจชุดสืบสวนสนน้องแข็ม
และตำรวจสืบสวนนครบาลเก้าเริ่มแกะรอยคนร้าย
หมายเลขทะเบียน สองกไก่นเนสามเจ็ดห้าสาม กรุงเทพมหานคร
พบชื่อผู้ครอบครองคือนางสาวบุญเรืองสวัสดิ์
พี่สาวของนายรุ่งโรจน์หนึ่งในผู้ต้องหา
ตำรวจจึงติดตามจับกลุ่มนายรุ่งโรจน์
พร้อมกับนายสถาพงศ์ได้ที่บ้านพักหลังหนึ่ง
บริเวณถนนเรียบคลองทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนา
พร้อมของกลางเป็นยาไอซ์อยู่ในซองพลาสติกใส
น้ำหนัก เจ็ดสิบแปดจุดสามแปด กรัม
พร้อมอุปกรณ์การเสพรวมถึงเสื้อผ้า
ที่ผู้ต้องหาใส่ในวันเกิดเหตุ
เพียงเท่านั้นตำรวจยังพบรถยนต์คันเกิดเหตุ
จอดอยู่ใกล้ที่พักของผู้ต้องหาอีกด้วย
จากการสอบสวนนายสถาพงศ์กับนายรุ่งโรจน์

ก่อนเกิดเหตุได้ชักชวนนายแซมมาร่วมปาร์ตี้ยาไอซ์
และมีเซ็กกันที่บ้านของนายสถาพงศ์ตั้งแต่ช่วงปีใหม่
ต่อเนื่องมาจนถึงคืนวันที่ห้ามกราคม
แต่ขณะที่เสพไอซ์นายแซมมีอาการชักเกร็ง
ผู้ต้องหาทั้งสองพยายามที่จะเข้าช่วยเหลือ
แต่ด้วยสภาพที่เมายาเสพติด
ทั้งสองคนจึงไม่สามารถช่วยชีวิตนายแซมเอาไว้ได้
และเสียชีวิตในเวลาต่อมา

นายสถาพงศ์กับนายรุ่งโรธกลัวความผิด
จึงช่วยกันใช้ผ้าห่มห่อตัวนายแซมเอาไว้
ก่อนช่วยกันแบกลงมาใส่กระโปรงท้ายรถยนต์
โดยทั้งสองขับรถขนศพมาเรื่อย
กระทั่งมาถึงซอยทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ริมถนนมาเจริญแขวงหนองค้างพลู
เขตน้องแข็มกรุงเทพมหานคร
เลี้ยวเข้าไปแล้วอาศัยจังหวะปลอดคน
ลากศพของนายแซมลงมาจากรถ
แล้วทิ้งเอาไว้ในสภาพเปลือย
ก่อนจะขับรถยนต์กลับห้องเพื่อไปเสพไอซ์ต่อ
สรุปแล้วพี่กับเขาเขาเป็นเพื่อนกัน คบกันนานหรือยังคะพี่เป็นเพื่อนกันมานานหรือยังคะ ครับ เป็นเพื่อนกัน
เป็นมามาเช็คกันนะครับ
เราจัดปาร์ตี้บ่อยไหมพี่ อะไรทำไมเขาถึงเปลือยอะคะพี่ เดือนละหนครับ อ๋อปาร์ตี้เซ็กครับ อันนี้ก็คือสามคนเราเลยกับผู้ตายเลย ใช่ไหมคะพี่ ใช่

รวมแต่ตอนเกิดเหตุเขาเขา อีกคนนึงไม่อยู่
นะเราชัดเจนไหมว่าเราเป็นแฟนเขา เราเป็นแฟนเขาเหรอคะพี่ อ่า ครับ ครับ จัดปาร์ตี้สังสรรค์แบบนี้นานแล้วยังพี่ เพิ่งเคยเสพครั้งแรก เรารู้จักเขามานานไหม ตอนนี้เขาเสียชีวิตเนี่ยเราตกใจไหม ไม่ครับ ครับครับ ไม่รู้ครับ อืม

เพราะว่าเขาไม่ยอมกลับบ้าน

แล้วทำไมเขาเป็นภาพโป๊เปลือยอะคะพี่

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนน้องแข็ม
แจ้งข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพางศพ

ขณะที่สนสารแดงได้นำตัวผู้ต้องหา
ไปตรวจสารเสพติดในร่างกาย
และจะแจ้งข้อหาร่วมกันเสพยาเสพติดในภายหลัง
โดยวันพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรี
โดยคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากมีอัตราโทษที่สูง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน